จำชื่อเปล่ากระนวลได้ไหมคะนี่คือพ่อค้ายารายใหญ่ที่ก่อเหตุตอนนั้น
ตำรวจเนี่ยจะบุกจับที่ขอนแก่นตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแล้ว แต่ว่ายิง
หนีไปได้รอบที่สองบุกจับอีกหนีไปได้อีก

วิสามันฆาตกรรมแล้วนะคะครั้งนี้
จุดจบพ่อค้ายาเสพติดนะคะโดนจับตายค่ะ

เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ

พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสาน

เบื้องต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

เซเว่นสีแดงที่ในเปาขับหลบหนีตำรวจเริ่มจากการยิงรถก่อนก่อนจนล้อรถแตก
แต่เปล่าก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะคะยังคงเอาล้อที่แตกแล้วเนี่ยบดถนนหนีไปเรื่อย
เปาขับรถมุ่งหน้าเข้าไปทางวัดพระพุทธบาทเขาน้อยที่ตำบลเขาม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ยังคงยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องใช้ เอ็ม สิบหก ยิงนะคะ
ยิงต่อสู้แล้วก็หนีไปเรื่อยเจ้าหน้าที่ก็ยิงต่อสู้แบบไม่ลดละเหมือนกัน
เป็นการปะทะกระสุนกันเลยค่ะจนสุดท้ายแล้วตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
นุมานตัดสินใจวิสามันฆาตกรรมเลยนะคะครับพอสิ้นเสียงปืนเนี่ย
เป่าสภาพคือถูกยิงเสียชีวิตนอนตะแคงอยู่บนถนน
รวมทั้งหมดมีปืนอยู่ตรงจุดที่นายเป่าถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยสามกระบอกด้วยกัน
ยางล้อรถแตกประตูถูกเปิดทิ้งไว้สภาพนี้เลยค่ะ
ในรถไม่ได้มีเปล่าคนเดียวที่อยู่ในนั้นนะคะ
ภรรยาของเปล่าก็อยู่ในนั้นและถูกยิงบาดเจ็บด้วย
เจ้าหน้าที่ก็รีบประสานกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
และไม่ได้มีแค่ภรรยามีเพื่อนเปล่าอีกสองคนแต่หนีไปได้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ประสานกองพิสูจน์หลักฐาน
เก็บกู้วัตถุระเบิดแล้วก็พนักงานสอบสวนร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์บินกดดันคนร้ายอีกสองคนที่วิ่งหลบหนีเข้าป่า
ตรงวัดพระพุทธบาทเขาน้อยด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณยายท่านหนึ่งที่บ้านอยู่
แถวนั้นที่เขามีจังหวะไล่ล่ากันนะคะ คุณยายแกเล่าเลยบอกว่า ครับ อ่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นรถสีแดงขับผ่านหน้าบ้านไปฟิวไวมากเลย
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงดังปั้ง
ตอนแรกยังคิดเออใครมันฉลองปีใหม่เร็วจังจุดประทัด
สักพักนึงยายเขายิงกันอู้เท่านั้นแหละยายตกใจเลยค่ะ
เขาก็ไล่ยิงปังปังปังปังปังปังปังปัง เฮ้ยก็ไล่เนาะ อ่าหลายนัดเลยบ่ ครับ เป็นจังไดตอนตอนได้ยินเสียงยานบ่ อุ้ยก็ย่านละเนาะเท่าปานนี้ไผสิบ่ย่าน บ่ เคยเห็นมาก่อนบ่ โอ้เนาะคิดคิดบ่ว่าเป็นตำรวจไล่ผู้ร้าย คิดว่ามันเป็นเหตุการณ์อีหยังตอนแรก บ่คิดเลย ว่าเอ้าเขายิงกันปีใหม่บ่
มันแม่น เลยแล่นเข้า นี่ค่ะทีนี้พอญาติของนายเปาทราบเรื่องก็มาดูศพในที่เกิดเหตุ
อย่างเดียวทะเลาะด้วยหมัดด้วยเพราะต่อยเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
้าตอนแรกครับคือถามกันธรรมดานี่ละครับ

เข้าไปดูด้านในก็เลยทะเลาะกันแล้ว
ก็ต่อยกันด้วยน้าชายเล่าให้ทีมข่าวเราฟัง

สมควรเลยแค่จะขอเข้าไปดูศพแค่นั้น

มาขู่กันเลยเหรอ ซึ่งญาติญาติเองบอกว่าติดใจในการทำงานของ
ตำรวจที่ใช้อาวุธปืนยิงในเป่าแถมยังยิง

ด้วยซึ่งภรรยานี่แหละเป็นคนโทรบอกพ่อของนายเปล่าว่าตัว
เธอถูกยิงแล้วลูกพ่อเนี่ยก็ถูกยิงจนตาย
ตอนแรกครับคือถามกันธรรมดานี่แหละครับก็ถามกันธรรมดานี่แหละแต่ว่า เขาเป็นคนมาตี เขามาเห็นก่อนอะ
ก่อน มันมีสิทธิ์แต่ตำรวจติ เขาสิขอเขาไปเบิ่งหลานแม่นบ่ คือพวกผม

คือผมก็เข้าใจนะในมุมของครอบครัวที่

ที่เคยเสียชีวิต เพราะยาเสพติด เพราะแก๊งค้ายา จะโดยตรงหรือโดยอ้อมก็แล้วแต่ใช่ ไหม หรือตัวในเปาเองก็เคย ขับรถไล่ชนตำรวจ ค่ะ อืม ค่ะ
มีทั้งไล่ชนแล้วก็ยิงตำรวจจนบาดเจ็บสาหัสด้วย ถึงได้โดนหมายจับข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
นี่ไงเห็นไหม ก็ต้องเข้าใจชีวิตของคนอื่นเขาด้วยครอบครัวคนอื่นเขาบ้างใช่ไหม ค่ะ
เข้าใจในความเสียใจที่สูญเสียแต่ บางครั้งมันก็ต้องดูหลักการและเหตุผลด้วยเหมือนกันว่า
ก่อนที่มันจะมาลงเอยแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันเพราะอะไร ต้นเหตุมันเกิดจากอะไร อืม ค่ะ

ช่วงบ่ายเนี่ยได้รับแจ้งให้ไล่ติดตามคนร้ายในตัวอำเภอเขาสวนกวาง
ก่อนที่จะมีการยิงปะทะกันหน้าโรงแรมในตลาดครั้งหนึ่ง
แล้วก็ขับรถไล่กันมาถึงที่หน้าวัด
แล้วก็ยิงปะทะกันอีกรอบหนึ่ง
จนกระทั่งเป่าเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร
ซึ่งคนร้ายที่อยู่ในรถสีแดง
มีการยิงใส่ตำรวจจนยิงตอบโต้กันนานพอสมควร
เขาบอกว่ายิงกันเนี่ยเกือบสามสิบนัดได้
หลังจากที่ในเป่าผู้ต้องหาถูกวิสามันแล้ว
ก็อย่างที่บอกว่าภรรยาก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ในรถ
เพราะว่าโดนยิงครับส่วนเพื่อนที่นั่งมันรถก็หลบหนีไป
คนร้ายได้ทิ้งรถไหมพี่หรือว่าขับเข้าไปข้างในเลย
ครับพยายามวิ่งหนีแล้วก็พยายามต่อสู้ด้วย
ต่อสู้เจ้าหน้าที่คือยิงสวนเจ้าหน้าที่เรื่อย

ก็เลยเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต
เห็นบอกว่ารถของผู้ต้องหามีมีคนโดยสารมาด้วย
ครับมีมีมีมาครับ ครับเป็น
เป็นผู้หญิง น่าจะถูกจริงด้วย
จากข้อมูลเบื้องต้นนะคะในเปาเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ยิงเข้าที่แผ่นหลัง

ส่วนภรรยานายเปล่าเนี่ยถูกยิงตามร่างกายห้านัดบาดเจ็บสาหัส
ถูกส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ
ล่าสุดทราบชื่อเพื่อนในเปล่าที่หลบหนีแล้ว
ชื่อนายประดิษฐพรบุญโกนะคะวิ่งเข้าป่าหลบหนีไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งไล่ล่าตัว
หลายคนอาจจะถามว่าเปล่ากระนวลคือใคร ไม่รู้จัก อ่า
เล่าให้ฟังแบบย่อๆนะคะเปากระนวลหรือว่านายอานนท์
คนร้ายที่ถูกวิสามันฆาตกรรมจนเสียชีวิตเนี่ย
ย้อนกลับไป ยี่สิบสาม สิงหาคมเขาคือพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในภาคอีสาน
ที่ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวจับ
ตอนนั้นจังหวะที่ตำรวจบุกเข้าช้าจะจับกลุ่มค่ะ
เปล่าทำนี่ค่ะรถคันสีขาวคือรถที่เปล่าขับอยู่

เป็นข่าวดังเลยค่ะเพราะว่าเป็นการยิงตอบโต้ที่ดุเดือด

แล้วก็ขับหนีไปในขณะที่ก็มีการเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนด้วย
ทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นมีตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายเพราะโดนยิง
หลบหนีไปได้นั่นคือครั้งแรก
นี่ตอนที่หนีไปวันนั้นเนี่ยไปจะไปเอามอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเขาด้วยนะ
ใช่นี่ไงเนี่ยวิ่งตรงมาเลยเห็นเขากำลังขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่อะค่ะ

ใช้คำว่าปล้นมอเตอร์ไซค์เขาดีกว่า
นี่ค่ะก็จี้เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วหนีไป

มาห้าสิบแปดวันสิบเก้าพฤศจิกายน

ตำรวจนำกำลังเข้าจับกลุ่มเปาใช้วิธีเดิมเลยนะคะ

กระสุนเนี่ยไปโดนหมวกกันกระสุนของตำรวจ
รถตำรวจถูกยิงได้รับความเสียหายด้วย
ที่เป่ากระนวลหลบหนีไปได้อีกครั้งโอ้โหนี่คือรอยกระสุนปืนจากเป่ากระนวล
คือถ้าไม่มีหมวกก็ อื้อหือ ถ้าหมวกไม่กันกระสุนก็คือเข้ากระโหลกอะค่ะ
จนกระทั่งผ่านไปอีกสิบเก้าวันเจ็ดธันวาคมวันนี้บ่ายสามโมง
ตำรวจพบตัวเปากระนวลอยู่ในพื้นที่อำเภอเขาสวนกวางเลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ทำเหมือนเดิมเลยยุทธวิธีเดิมคือขับรถหลบหนีแล้วเปิดฉากยิงใส่ตำรวจอีกครั้ง
สองครั้งแรกเปล่าอยู่คนเดียวใช่ไหมแต่ครั้งนี้เปล่ามีทั้งเพื่อนอยู่ในรถและภรรยาตัวเองอยู่ในรถด้วย
เปาก็ยังเลือกเปิดฉากยิงใส่ตำรวจเพื่อเปิดทางหลบหนีแต่คราวนี้ ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ

นอกจากพวกร่วมขบวนการที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ยมันต้องขยายผลต่อไปว่ามีเครือข่ายยังไงบ้าง
เครือขายยาก็ต้องขยายอาวุธสงครามก็ต้องขยาย
ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สิน

เงินจากการค้ายาเสพติดทั้งหมดของในเปล่าเนี่ย มันไปอยู่ในรูปแบบไหนอะไรยังไงบ้าง